เป็นเรื่องราวของบรรดานักกีฬาจักรยานทีมชาติไทยนะครับ
ที่พวกเขานั้นได้รับโอกาสดีจากความมุมานะ
ตั้งใจในการฝึกซ้อมซึ่งมีเรื่องอะไรบ้างนั้น
ไปติดตามได้จากผู้สื่อข่าวของเรานะครับคุณชูศักดิ์วงทองดีครับ
จะก้าวขึ้นมาเป็นนักกีฬาทีมชาติหากได้รับโอกาสและการสนับสนุนที่ดี
ย่อมจะประสบความสำเร็จได้ไม่ยากครับ
และวันนี้ป๋อมธุรกิจบุญรัตนธนากร
ปั่นจักรยานทีมชาติไทยประเภทถนนและลู่วัย สามสิบ ปี
จะมาบอกเล่าเรื่องราวดีกับบุคคลที่ให้การสนับสนุนเจ้าตัวมาตั้งแต่เยาวัย
นั่นคือคุณนาธีชัยสินทบชายผู้หลงไหลในกีฬาจักรยาน
ซึ่งแวดวงนำเข้าจักรยานจากต่างประเทศคงรู้จักกันดี
โดยป๋อมมักจะหาเวลาว่างมาเยี่ยมคุณนาที
และร่วมปั่นจักรยานออกกำลังกายกันอยู่เป็นประจำครับ
ป๋อมซึ่งเคยผ่านการแข่งขันซีเกมมาแล้วถึงห้าสมัย
บอกเล่าเรื่องราวในอดีตให้ผมฟังว่า
รู้จักกับคุณนาธีตั้งแต่อายุ สิบสาม ปี จนติดทีมชาติในระดับเยาวชน

และอุปกรณ์การฝึกซ้อมที่มีราคาแพง
รวมถึงคำสอนและแง่คิดในการดำเนินชีวิต
แน่นอนว่านี่คือสิ่งสำคัญที่ทำให้เขา
ยืนหยัดอยู่บนเส้นทางสายนักปั่นได้ถึงทุกวันนี้

เรื่องผลงานนี่เขาไม่ไม่ไม่ไม่สนใจเลยนะครับ
เขาขอแค่ให้นักกีฬาเราเนี่ย

เป็นคนดีของสังคมแล้วก็ขยันฝึกซ้อม
แต่ป๋อมนี่จะเป็นคนที่ ได้เจอบ่อย
ได้เจอบ่อยแล้วก็เป็นคนที่สุภาพมาก
สุภาพมาก ทัศนคติเกี่ยวกับ กีฬา
เกี่ยวกับการแข่งขันทุกอย่างดีดีมากๆเลย
จักรยานที่เรียกว่าดีที่สุดที่เราจะหาให้เขาได้
ตั้งแต่คันแรกจนถึงที่ใช้ปัจจุบันนี้

นอกจากนี้คุณนาธียังเน้นย้ำนะครับว่า
ทัศนคติเชิงบวกถือเป็นสิ่งสำคัญ
เราต้องการสนับสนุนนักกีฬาที่มีพฤติกรรมดี
มีความขยันอดทนในการฝึกซ้อม

เช่นเดียวกับน้องพลอยวรินทรเพชรประพันธ์
ปั่นสาวดาวรุ่งทีมชาติไทยวัย ยี่สิบสอง ปี
อีกหนึ่งนักกีฬาทีมชาติที่คุณนาทีให้การสนับสนุน
ขณะนี้น้องพลอยเนี่ยก็ได้รับโอกาสนี้ไปฝึก
ไปฝึกที่สวิสนะฮะ
ไปฝึกสวิสนี่ ถ้าจะนึกภาพนี่

ดีใจนะที่เราได้ทำให้ความฝันของน้องหลายคนเนี่ย
สำหรับน้องพลอยนั้นปัจจุบันฝึกซ้อมอยู่ที่ประเทศสวิสเซอร์แลนด์
ถือเป็นความหวังในการลุ้นเหรียญทองซีเกมของไทยปลายปีนี้
ในประเภทคลอสคันทรี่ด้วยนะครับ
ซึ่งนี่คือภาพการฝึกซ้อมของเธอต้องบอกเลยว่า

นอกจากนี้เธอยังทำคลิปขอบคุณมาฝากกันด้วย
ไปชมกันเลยครับ ตั้งแต่เล็กจนโตนะคะ หนูก็มีลุงนาทีนี่แหละค่ะ เป็นคนคอย support ในทุกๆเรื่องค่ะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องรถจักรยานหรืออุปกรณ์ต่างๆ รวมถึงการให้กำลังใจในทุกๆเรื่อง และคอยช่วยแก้ไขปัญหาหนู
ยตลอด ถ้าไม่มีลุงนาทีให้โอกาสหนูและครอบครัวในวันนั้น หนูก็จะไม่มีวันนี้เช่นกันค่ะ ต้องขอขอบคุณสองนักปั่นทีมชาติไทยที่มาถ่ายทอดเรื่องราวดีๆให้กับพวกเรานะครับ

ประสบความสำเร็จในการแข่งขันกีฬาซีเกมปลายปีนี้
ชูศักดิ์วงทองดี ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน คุณชูศักดิ์มีแต่เรื่องดีๆมาฝากทั้งนั้น ใช่ครับก็อยากจะให้กำลังใจนะให้ประสบความสำเร็จนะครับติด คุณชนะให้กำลังใจน้องวรินทร์เขาหน่อย